ดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของงานอีเวนต์ค่ะ

เมื่อวานนะคะน้องน้ำหวานซาซ่าเนี่ยไปออกงานอีเวนต์ค่ะ
นักข่าวก็ต้องถามกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องคนจิตป่วนในโลกโซเชียล

คือส่งข้อความแบบหยาบคายทักมาหาเนี่ย

หวานโดนมา ตลอดเลยนะ โอ้โหทนมาได้ยังไง สิบกว่าปีอะ คุณผู้ชมงง มากนะคะนี่เป็นข้อความบางส่วน
อันนี้ขออนุญาตเบลอเพราะว่าบางข้อความมันอ่านไม่ได้จริง

แล้วน้ำหวานก็ได้โพสต์ด้วยนะคะว่าต้องแคปมาบอก
เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะก่อนหน้านี้เคยเคลียร์แล้วนะคะ
เคยให้ผู้ปกครองพาไปรักษาหรือเปล่า
เพราะเขาทราบมาว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ให้โอกาสแก้ตัวแล้วแต่ว่ายังไม่เลิกทำ
ใช่นะคะล่าสุดนะคะคุณน้ำหวานบอกเลยสุดทนจริงค่ะ
เพราะไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่ถูกกระทำแบบนี้ค่ะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีญาติญาติรวมไปถึงตัวเธอด้วยค่ะ
จึงค่อนข้างกลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ

ได้ยื่นแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วค่ะ

เจ้าตัวจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ

มันล้ำเส้นกันเกินไปมันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เราก็เลยตัดสินใจต้องแจ้งความ
เขามีตัวตนจริงแล้วก็บ้านเขาอยู่
ไม่ได้ไกลบ้านหวานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย

คุณแม่เขาบอกว่าเขาชอบหวานอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าคนชอบกันหรืออะไรก็ตาม
มันไม่ควรใช้คำพูดแบบนี้ใส่กัน

แล้วลามมาถึงพ่อแม่ด้วยเราก็ไม่ยอม
ค่ะก็คือเขาเขาอ้างว่าเป็นแฟนคลับนะ

แล้วก็ตามมานะคะบางวันตามไปที่ทำงาน
เวลาไปคอนเสิร์ตตอนนั้นซาซ่าดังมากก็ไป
แล้วก็ตามแล้วรู้จักเรื่องราวของน้ำหวานหมด

บอกว่าแบบฉันจะตามไปที่แฟนของเธอคนนั้นคนนี้

จนน้องหวานทนไม่ไหวนะคะต้องดำเนินคดีแหละ

มีการไปคุยกับผู้ปกครองเขาแล้วให้

ใช่นะคะก็ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะคืออย่าทนเนาะ
สมัยนี้นะคะก็ดำเนินคดีกันไปละกัน
อืมค่ะ ฝากถึงบ้านไหนด้วยนะถ้าแบบว่ามีผู้ป่วยแบบนี้นะคะ
ก็ต้องดูแลใส่ใจกันให้ดีนิดนึงแล้วกันนะคะ